เขาบอกว่าเป็นหนังควายเส้นหรือว่าหนังควายเข็ม

เป็นชั่วโมงเพราะว่ามันเหนียวมาก

ก่อนหน้านี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในจังหวัดนครพนม
แต่ว่าตอนนี้สู่มาตรฐาน
แล้วก็เป็นรายได้หลักของ ชาวบ้าน ไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิลง หนาวแล้ว ก็ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านค่ะบางชุมชนก็ก่อไฟผิงคลายหนาวแต่สิ่งที่ตามมานอกจากการโอ้โ ฮ ครับหนาวแล้วครับ
ข้าวจี่แล้ว ก็คือการทำหนังควายเส้นหรือว่าหนังควายเค็ม นอกเนื่องจากจะอาศัยช่วงฤดูหนาวที่มีการก่อไฟ

อยู่เฉยทำไมก็เลยเอาหนังควายเส้นที่ตากแห้งแล้วมาเผาไฟ
แล้วก็ทุบทุบทุบกินกับข้าวเหนียวนะคะโดยเชื่อว่าเคี้ยวหนังควายเค็มแบบนี้
จะเป็นการกระตุ้นร่างกายให้อบอุ่น
เนื่องจากเมนูนี้นะคะจะเคี้ยวยากอีกทั้งเป็นเมนูเด็ด
ที่นิยมรับประทานช่วงนี้ส่งผลให้มีออเดอร์สั่งซื้อกันผลิตไม่ทันเลยนะคะ

ค่ะ ซึ่งคุณประนมประนอมชนะเคนนะคะเป็นชาวนครพนม
เป็นต้นตำรับหนึ่งเดียวของจังหวัดเลย
ยึดอาชีพทำหนังควายเค็มสะขายนะคะสร้างรายได้นานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ
เริ่มตอนแรกขายในหมู่บ้านนี่แหละก็ไปสู่การผลิตที่ได้มาตรฐาน
ตอนนี้เป็นอาชีพหลักแล้วนะคะส่งไปทั่วประเทศค่ะ
เป็นที่รู้จักของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่สั่งจองมาล่วงหน้า
โดยเฉพาะช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นแบบนี้ ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของชาวอีสานครับ
นอกจากจะทานกับข้าวเหนียวแล้วนะเขาก็ไปใส่แกงต่างแกงขี้เหล็กเขาก็ใส่นะคะ
สำหรับหนังควายแบบนี้นะคะสร้างรายได้ให้ครอบครัวค่ะ
มาอีกแล้วรายได้ วันละ ห้าพัน วัน ละนะคะห้า พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะเท่าไหร่ฮะโห นี่ต่อวันนะ อืม
แต่ปัจจุบันหนังควายเขาบอกว่าหายากแล้วก็ต้องสั่งซื้อจากทั่วประเทศมาเก็บไว้ก่อน
ส่วนหนังวัวทำไม่ได้นะคะเพราะว่าบางไม่เหมาะกับการทำหนังเค็มแบบนี้ค่ะ
เอาหนังควายไปจี่นะนะจี่ร้อนในช่วงแบบนี้นะฮะ
จากข้าวจี่แล้วใช่ไหมหนังควายจี่ และถือว่าเป็นการแบบถนอมอาหารนะ
แต่เขาบอกว่าต้องคนฟันดีหน่อยนะ ฟันไม่ดีนี่ ใช่ค่ะ ไม่ได้นะคะอมได้อย่างเดียว